แม่บ้านประจันบาน
โหราแซ่บ by อาจารย์คฑาชินบัญชรนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
กลับมาสู่ช่วงที่สองคุณผู้ชมคะยังเหลืออีกเจ็ดเดือนนะ
เราจะมาอัปเดตกันต่อเมื่อกี้ผ่านไปห้าเดือนเนาะ

งั้นเริ่มเลยดีกว่านะคะมกราคมค่ะอาจารย์ค่ะ
ได้ฤษีแล้วก็พิเภกเลือกข้างผู้ที่เกิดเดือนมกราต้องตัดสินใจละอ่านแน่

หนูยังลืมเลยหนูยังลืมว่าแฟนเกิดมกราคมหนูก็งงว่า

อะไรนะอ๋อ
สวยเลือกได้จะแต่งงานจะมีคู่ชีวิตจะเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต้องตัดสินใจ
อ๋อจะเป็นช่วงการตัดสินใจ อย่าวอกแวกนะคะ

พระฤษีชนกแปลว่างานที่เกี่ยวกับครูอาจารย์นักวิชาการการเรียนการสอบเนี่ยสำเร็จดี

ส่วนเรื่องการเงินได้เรื่อยสบายมาเพียงแต่ระวังเรื่องสุขภาพ
ภาพและเด่นเรื่องผู้ใหญ่ส่งเสริม
เดือนนี้จะมีลาบลอยมีโชคจากผู้ใหญ่ช่วยในเรื่องการงานการเงิน
ได้หานุมานแผลงฤทธิ์แล้วก็วานอนถมทะเล
เพราะฉะนั้นสวดโอมหะนุมานะโอมหะนุมานะโอมหะนุมานะ
ขอบารมีของฮานุมานให้เราโชคดีมีความสุข
เมื่อลมพัดมาเราก็จะมีพลังเออเพราะฉะนั้นจะดีมากเพราะว่า เป็นลูกพระพายไง ดีนะ
อย่างนี้คือถ้าสวดแล้วจะดีทั้งเรื่องการงานการเงินความรักเลยเหรอ
ควรจะไปท่องเที่ยวในที่ที่มีลมพัด
เยอะ เอาแล้วอย่างนี้เขาจะมีเงินไหมคะ มีเงินไปท่อง
มีเงินมากสิคะได้วานอนถมทะเลได้ตั้งเจ็ดเหรียญ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของทองคำเครื่องประดับเด่นเป็นที่สุด
แต่งานประจำต้องระวังเจ้านายคอยเพ่งเล็ง เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เจ้านายและคู่แข่งเนื่องจากว่าเก่งไป เขาทำดีโดดเด่นไปทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย
งนะฉันดีนะอย่าไปอวดเก่ง แล้วก็ทำสบายๆเลี่ยง
ไพ่สิบเหรียญผู้ที่เกิดเดือนนี้ รวย รวยเลย

มีการย้าย ชอบลูกเขาไม่ใช่คนโลภนะคะเขาเป็นคน นี่แหละไม่นี่แหละคนที่เกิดเดือน
ติเมียนี่แหละ สติไม่ดีนะเนี่ย การงานเป็นไงคะ ไม่ไหวแล้ว

จะได้เงินจะได้การลงทุนอะไรจะได้มา

จะได้จากผลลัพธ์ที่เราทำไว้ตั้งแต่อดีต

จะได้ผลตอบแทนช่วงนี้เต็มเม็ดเต็มหน่วย

ส่วนในเรื่องของงานประจำได้ไพ่เจ้าชายดาบ
จะเด่นในเรื่องของบริวาร

จะทำให้ได้เงินมาก

ลูกน้องทำรายได้เข้าบริษัทเยอะ
แต่ต้องระวังในเรื่องของความรัก
เพราะว่าตัวเองนี่ระวังตัวเองนะ

อารมณ์มีการเปลี่ยนแปลงง่าย

พระศุกร์เข้าพระเสาแทรกพระพฤหัสบดี

ตัวเขาจะโดนมีอิทธิพลเล็กน้อย

มันเตือนใจเรา เตือนใจเรา

ย้ายบ้านย้ายบ้านไปอยู่บ้านชั้นเดียว

สำนักคุณมันไม่เกิดจังเล่สายยนน
ลดนะ ได้สองถ้วย

ว่าเล่นนะ เออเลิศกว่า เหมือนเหมือนไม่ค่อยดีอะเนอะ

และแม่จะเจอความรัก
อันนี้เป็นคนอายุพอกันหรือมากกว่าแล้ว

แล้วก็ได้ไพ่ห้าดาบ

ไม่ต้องกังวลเรื่องเมียเก่าเขาเมียเก่าเขาไม่มีแรงแล้ว

ถ้าอายุขนาดขึ้นไปขนาดนั้นก็ไม่มีแรง

คือลักษณะนี้ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ

เฉพาะการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับงานด้านต่างประเทศ

และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบริการ
แม่มาลงทุนกับหนูต่างประเทศไง

มณโฑแล้วก็เกิดว่าเดือนนี้ถ้าใครรู้สึกว่าเอ๊ะ
กำลังกังวลใจอยากมีความรักที่ดี
ง่ายไปกราบขอพรที่เซียนหัวฮะ
หรือว่าเทพอุ้มสมอยู่ที่วัดทิพยวารี

อันนี้สำหรับเดือนเมษายนนะคะต่อไปเป็นเดือนพฤษภาคม
จะมีสองอย่างอย่างแรกสามีเราภรรยาเราที่ดื้อสนซุกสนชอบเที่ยวชอบเล่น
ตอนนี้จองจำพี่เพศเก็บเอาไว้เลยนิ่งไม่ไปไหน มันต้องอย่างนี้สิ
อยู่ดีก็แบบรักแม่นะไม่อยากไปไหน

ฉันเจอช่วงเดือนเดียวนี่แหละ รีบตักตวงไว้
ยังไปไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าดี กลับตัวกลับใจอาจารย์

ทำเด็ดขาดเข้าใจไหมขอร้องนิดนึง
คือพอเขาดีแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกดีทำบ้านให้เป็นสวรรค์ เข้าใจยัง

แล้วก็ส่วนเรื่องงานประจำเนี่ยเขาบอกว่าจะหงุดหงิดหรือปวดหัวจากบริวาร

เอาอย่างนี้เราต้องดูแลหน่อยว่าบริวารทำดีหรือเปล่า
เรื่องเอกสารสัญญาต่างผิดพลาดเสียหายคดีความต้องดูแล
แค่นั้นเอง เดือนพฤษภา เดือนพฤษภา
เต็มอิ่มไปแล้วนะคะสิบเดือนค่ะ
ก็ลุ้นให้กับดวงของเราเองแล้วก็คนที่เรารักด้วยนะคะ
ต้องเตรียมจดเอาไว้อะไรต่างนานา
แต่ยังเหลืออีกสองเดือนให้เรามาอัปเดตกัน
และที่สำคัญประเด็นโหลาแซ่บต้องติดตามนะคะ

อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราก็ได้นั่นก็คือ

มีเกณฑ์จะโดนเพื่อนแทงข้างหลัง
มาลุ้นกันค่ะ